ที่ใต้เขาก็มีอาหารป่ารสเด็ดเหมือนกัน
หน้าตาเป็นยังไงติดตามกันหน่อยครับ
นี่เลยสำหรับโนรา

ธรรมดาซะแล้วชื่อร้านก็ดูดีนะเนี่ย
นี่คือร้านอาหารไทยพื้นบ้านประยุกต์ตามยุคสมัย
ก็คือผันแปรไปแล้วประยุกต์ให้ตามสมัย

ถูกต้องฮะเขาเสิร์ฟแบบเช ฟ บะ บะบะ

เขาบอกว่าราคาเนี่ยนะบอกเลยว่าจับต้องได้
ถึงดูหน้าตาเนี่ยน่ากินน่ารับประทาน
อาจจะคิดว่าราคาเป็นพันแต่ไม่ใช่

ร้านนี้อยู่ที่ตำบลทุ่งกงอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี

โอ้โหดูสิครับเขาตกแต่งร้านน่าไปนะฮะ
งั้นไปเจอกับเจ้าของร้านเลยชื่อเล่นชื่อคุณ แหม่มฮะ รักหนู มาก
ชื่อจริงคุณกุศุมาธรรมพัฒนกุลอายุสี่สิบสองปี
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าร้านเขาเนี่ยนะเดิมทีเนี่ยนะ
ตอนแรกตรงนี้ไม่ได้เป็น แบบนี้ หรอกแต่ ด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยโดย ความธรรมดาเนี่ยมันมา
เคยเป็นสาววิศวกรโรงงานแล้วกลับมาเยี่ยมที่บ้าน
และเห็นพื้นที่ตรงนี้มันว่างมันเป็นพื้นที่ในสวน
เลยคิดจะเปิดเป็นร้านอาหารพื้นบ้านสไตล์โมเดิร์น
โดยเธอน่ะแกะสูตรแกะสูตรอาหารของคุณตาและคุณแม่
มาปรับเปลี่ยนผสมผสานกับความครีเอทใหม่ๆในยุคปัจจุบัน
เมนูที่จะสาธิตให้ดูในวันนี้ก็คือ คือ
ยำแห้งปลาทูกระทงทอง

เมนูนี้เขาบอกว่าเป็นการนำอาหารพื้นบ้านมาประยุกต์ใช้
ก็คือใช้ตะไคร้ในสวนปลาทูจากอำเภอดอนศักดิ์ที่มีความมัน
สมกับน้ำยำที่มีการทำด้วยน้ำตาลเคี่ยว

มะนาวปรุงรสลงไปโอ้โหบอกเลยว่าครบรสจริง
แล้วนำมาจัดจานกินคู่กับกระทงทองแป้งกรอบ
อกจากนี้ยังมีอีกหลายเมนูให้ได้เลือกทานอีกด้วย
บอกเลยนะว่าของเขานี่จัดจานมาน่ากินน่าทาน
ดูมีความโมเดิร์นผสมแบบว่าโบราณนะ
แล้วจัดมาเหมือนเป็นสำหรับสำหรับอาหาร
แล้วมันเข้ากันแบบพอดีจริงครับคุณผู้ชม

ตัวคุณแหม่มเองจะไปอธิบายถึงเรื่องราวของแต่ละเมนู

เรียกว่าคุณมาคนเดียวคุณก็ไม่เหงา

ก็มาอธิบายว่าแต่ละอย่างมีที่มายังไง
ร้านเขานะฮะเปิดทุกวันอังคารจนถึงวันอาทิตย์

ไปกันได้ยาวเลยสอบถามไปได้นะฮะ
เสิร์ชหากันง่ายส่วนหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด
ลองโทรไปสำรองที่นั่งลองโทรไปพูดคุยสอบถามกันดู

นะคะเราตัดมาเป็นเซตสำรับเล็กๆน่ารักน่าทาน

โอ้โหวันนี้จัดเต็มจริงเรื่องของอาหารป่า